พูดถึงเรื่องซื้อสินค้าโอท็อปแล้ว
ก็ขับรถขับราไปให้กับผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ
แล้วก็เรื่องของการขับรถค่ะต้องระวังนะคะ

เปิดไฟในรถทิ้งไว้อ้าวลืม

ทีนี้เรื่องของการที่จะเลือกแบตเตอรี่

แล้วก็ทำให้รถยนต์ขับเคลื่อนต่อไปได้
มีเทคนิคดีๆในการเลือกแบตเตอรี่รถยนต์มาฝากกัน

แบตเตอรี่ถือว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าแบตเตอรี่จะช่วยเก็บไฟฟ้า
เพื่อใช้เลี้ยงอุปกรณ์ต่างภายในรถของเรานะคะ
หลายคนอาจจะเคยประสบกับปัญหารถยนต์สตาร์ทไม่ติด
โอ๊ยมันช่างหงุดหงิดใจแล้วก็วุ่นวายใจซะเหลือเกิน
ถ้าไม่อยากให้ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้น
ก็ควรที่จะตรวจเช็คตรวจสอบแบตเตอรี่
หรือเปลี่ยนแบตเตอรี่เมื่อครบกำหนดนะคะ
การตัดสินใจเลือกซื้อเป็นอะไรที่ง่ายนิดเดียว
ถ้ารู้ข้อมูลแบตเตอรี่และรถยนต์
ซึ่งสามารถค้นหาได้ทั้งทางหนังสือและทางอินเตอร์เน็ต

เริ่มจากเราควรจะทราบว่ารถยนต์ที่ใช้เป็นรถยนต์รุ่นอะไร

ชนิดเครื่องยนต์เป็นแบบ สี่ สูบ หก สูบ หรือโรตารี่
การใช้งานส่วนมากเดินทางวันละกี่กิโลเมตร
ใช้ในสภาวะรถติดหรือเดินทางไกล

จากคู่มือการใช้รถของรถแต่ละรุ่นค่ะ
เรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าและเครื่องเสียงที่ติดเพิ่ม
ยังเป็นตัวแปรสำคัญสำหรับการเลือกแบต

เพราะเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละอย่างกินไฟมาก
กระแสไฟที่ไหลผ่านแบตเตอรี่ถี่ขึ้น

จึงเป็นคำตอบสำหรับการรองรับการใช้ไฟสูงค่ะ นอกจากนี้ต้องรู้ว่าใช้รถประจำวันอย่างไร
รถที่เดินทางในสภาวะการจราจรที่ติดขัดกับไม่ติดขัดจะมีสภาพที่แตกต่างกันอย่างมาก
สำหรับรถที่ใช้ในการจราจรที่ติดขัดจะมีการเสื่อมสภาพสูงมากกว่ารถที่ใช้งานตามปกติ
โดยสามารถสรุปได้ว่ารถติด หนึ่ง ชั่วโมง หมายถึงรถวิ่งประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร
นั่นหมายความว่าถ้าใช้รถในกรุงเทพ สี่ ชั่วโมง เท่ากับ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรของการใช้งานปกติ
เพราะฉะนั้นควรเลือกแบตที่มีแอมสูงเพื่อการใช้งานที่ทนทาน
ส่วนรถที่ใช้ในพื้นที่การจราจรเบาบางสามารถเลือกใช้แบตเตอรี่ได้ทุกชนิด
แต่ควรคำนึงถึงการดูแลรักษาสำหรับแต่ละชนิดและควรเลือกที่มีขนาดแอมไม่ต่ำกว่ามาตรฐานติดรถมา
อย่างไรก็ตามคุณสามารถตรวจเช็คสภาพการใช้งานของแบตเตอรี่ว่ายังสามารถใช้งานได้ดีหรือไม่
ทุกครั้งที่นำรถเข้าศูนย์บริการมาตรฐานค่ะ